ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันอมรัตน์โชคประมิตรกุล
ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากจังหวัดนครปฐมค่ะ
ท่านประธานค่ะ ดิฉันเห็นด้วยนะคะ
กับหัวหน้าพักเก้าไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ที่ได้อภิปรายไปเมื่อวานนี้นะคะว่า
งบประมาณของปีหกหกเปรียบเสมือนช้างป่วย
และดิฉันยังมีความเห็นเพิ่มเติมด้วยค่ะว่านอกจากช้างจะป่วยแล้วนะคะ
ควานช้างยังโง่เขลาเบาปัญญา พาช้างเดินไปอยู่ขอบเหวลึกเข้าไปทุกทีทุกที
งบประมาณรายจ่ายย้อนหลังเมื่อเราไปดูค่ะ
อมรัฐครับที่จริงแล้วได้เตือนไว้ในข้อหกสิบเก้านะครับ
ต้องระวังนิดหนึ่งที่จริงแล้วผมได้เปิดโอกาสเต็มที่ตั้งแต่เมื่อวาน
แต่ว่าข้อทำลายที่มันมีลักษณะเสียดสีเกินไป ก็ระมัดระวังครับ
ไม่ให้ถอนอะไรแต่ว่าให้ระวังครับเพื่อได้เตือนแล้วครับ

งบประมาณรายจ่ายของเรานะคะเมื่อย้อนกลับไปดูหลายๆปีที่ผ่านมา
แทบจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ
หน่วยรับงบประมาณมากกว่า สี่ร้อย หน่วยนะคะ มีขึ้นขึ้นลงลงอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อย
เป็นการจัดงบประมาณที่ไม่ได้แยแสกับปัญหาเดือดร้อนเฉพาะหน้าค่ะ
เรียกว่าจัดแบบอยู่ไปวันนะคะ
ท่านประธานค่ะ
ทั้งที่ ภัยของความมั่นคงได้เปลี่ยนรูปแบบไปมากแล้วนะคะ
แต่งบความมั่นคงยังเหมือนเดิมและบางหน่วยงานมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำ
เช่นสภาความมั่นคงแห่งชาติได้รับงบประมาณมากขึ้นกว่าเดิม
ในยุคที่นะคะสามเหล่าทัพประกาศสู้รบกับ Lazada ค่ะ
วันที่พี่น้องร่วมชาตินะคะรู้สึกสิ้นหวัง
เหมือนยืนอยู่ก้นของขอบเหวลึกค่ะ
เพราะว่ากฎหมายไม่เป็นกฎหมายศาลไม่เป็นศาล
และองค์กรอิสระถูกครอบงำ ดิฉันรู้สึกว่าเราไม่ควรจะสิ้นหวัง
เพราะเวลาที่มืดมิดที่สุดของค่ำคืนคือเวลาที่ใกล้ฟ้าสาง
วันนี้ดิฉันได้รับมอบภารกิจให้มาอภิปรายงบประมาณแห่งความหวัง
คืองบประมาณที่จะสนับสนุนเอื้อให้เกิดการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ
เริ่มตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลไปจนถึงเรือนจำค่ะ
รวมทั้งจะอภิปรายไปถึงงบของกกตด้วยองค์กรที่มีความสำคัญกับการเลือกตั้งค่ะ
เริ่มที่งบตำรวจนะคะซึ่งเป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรม
มีงบตำรวจปีนี้นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้งบทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ
แต่นะคะแต่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นงบบุคลากรหรืองบเงินเดือนค่ะ
อีกยี่สิบกว่าอีกยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นงบสร้างกับซื้อค่ะ
คืออะไรคะท่านประธานสร้างกับซื้อสร้างแฟลตสร้างโรงพักค่ะ
เหลืออีกเพียงแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะที่เป็นงบที่เกี่ยวข้องกับการบริการประชาชน
และเกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมาย งบปฏิรูประบบตำรวจนะคะ
ที่โปรยไว้สวยงามถ้าดูแต่ผิวเผินดูแต่หัวข้อดิฉันก็คงจะรู้สึกดีนะคะ
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับงานปฏิรูปตำรวจแต่เมื่อพลิกไปดูเนื้อในแล้วนะคะ
เป็นชื่อแค่หลอกตาเท่านั้นค่ะเพราะงบปฏิรูปตำรวจจำนวน สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทนะ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงบที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะ
สิ่งปลูกสร้างและที่ดินมันพัฒนาระบบงานตำรวจปฏิรูปตำรวจที่ตรงไหนคะ
ท่านประธานค่ะงบตำรวจที่อุ้ยอ้ายขึ้นทุกวันทุกวันแบบนี้ค่ะ
เกิดมาจากตำรวจนะคะต้องแบกภาระงานที่ไม่ใช่ภารกิจของตำรวจที่ล้าสมัยแล้วนะคะ
ไม่ได้เป็นงานที่เป็นหัวใจของตำรวจเพราะฉะนั้นเราควรจะผลักภาระงานพวกนั้นออกไปนะคะ
เช่นที่เราเคยผลักกองทะเบียนให้ไปอยู่กับกรมการขนส่ง แต่ตอนนี้ยังมีอีกค่ะ
งานที่ภารกิจล้าสมัยแล้วนะคะแต่ยังกองอยู่ในกรมตำรวจเป็นงานฝ่ายสนับสนุนนะคะ
ไม่ใช่งานที่เป็นหัวใจของงานตำรวจเช่นตำรวจท่องเที่ยวตำรวจป่าไม้ตำรวจรถไฟ
กอรมนรวมทั้งตชดด้วยค่ะในวันที่เรามีตำรวจเรามีกระทรวงท่องเที่ยวแล้วนะคะ
ในวันที่เรามีกระทรวง ทรัพยากรค่ะเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีตำรวจป่าไม้นะคะ
ตำรวจท่องเที่ยวไว้ซ้ำซ้อนอีกค่ะ รวมทั้ง อย่างเช่นรถตำรวจรถไฟก็ด้วยค่ะ
ท่านประธานเพราะว่าตอนนี้นะคะสถานีตำรวจภูธรของเรากระจายไปทุกภูมิภาค
มีมากเกินความจำเป็นไปด้วยซ้ำเมื่อเกิดเหตุบนรถไฟเราสามารถใช้บริการตำรวจในสในสภนั้นได้ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องใช้ตำรวจรถไฟนะคะส่วนกอรมนที่มีที่ทำการอยู่ที่สวนรื่น
ดิฉันอยากให้วัดผลสำลิดนะคะผลงานผลสำลิดกับงบประมาณที่ได้ไปด้วยค่ะ
ว่าวันวันหนึ่งนั่งทำ ไอ โอ หรือว่าไป เลี้ยงไก่ให้เจ้านายนะคะ
ถ้าท่านประธานเห็นแย้งกับดิฉันนะคะดิฉันขอท้าค่ะ
ว่าให้นำผลสำลิดของหน่วยงานที่พูดมาเหล่านี้เป็นหลักฐานมาแสดงว่ามีคุณความคุ้มค่ากับงบประมาณหรือไม่นะคะ
ตะเวนชายแดนค่ะครั้งหนึ่งเคยถูกตั้งขึ้นมานะคะ
เพื่อหลอกองค์กรระหว่างประเทศในยุคสงครามเย็นค่ะ
เลี่ยงที่จะใช้คำว่าทหารไปใช้ตำรวจ
แต่คือตำรวจที่ปฏิบัติภารกิจของทหารนะคะ
และขณะนี้ชายแดนก็มีบริบทที่ต่างกันไปแล้วโดยสิ้นเชิง
ดิฉันเคยชื่นชมค่ะผลงานครูตชดนะคะของตำรวจตะเวนชายแดน
แต่ว่าในยุคที่การศึกษาทางไกลมีประสิทธิภาพขนาดนี้
ในยุคที่การคมนาคมขนส่งขนาดนี้แทบจะไม่มีชนบทอีกแล้วค่ะ
จะต้องลดบทบาทของตชดลงไป
ดูให้ชัดนะคะขอสไลด์นะคะ
ท่านประธานดูงบของตชดค่ะ
ตชดได้งบประมาณปีนี้เกือบ สามพัน ล้านบาทโอ้แม่เจ้า
ท่านประธานค่ะ ดิฉันไปคุยดูแล้วค่ะ
งบของตชดหน่วยงานเดียวเท่ากับงบของตำรวจนครบาล
บวกงบของตำรวจภูธรหนึ่งบวกงบของตำรวจภูธรภูธรสองถึงสามหน่วยงานค่ะ
กล่าวคือตำรวจนครบาลที่ทำงานรับคดีมากที่สุดในประเทศไทย
คือดูแลพื้นที่กรุงเทพนะคะได้งบ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
อยู่ในเขตเมืองเหมือนกันมีงานเยอะเหมือนกัน

ภูทรสองคือภาคตะวันออกนะคะในเขตเศรษฐกิจของประเทศ

รวมสามหน่วยงานนี้เป็นไปได้อย่างไรคะ
เท่ากับงบตำรวจตะเวนชายแดนที่ไม่แทบจะไม่เหลือภารกิจอะไรแล้วค่ะ
มองจากดาวอังคารก็เห็นชัดแล้วนะคะว่าถึงเวลาจะต้องปรับลดทั้งขนาด
และงบประมาณลงอย่างรีบด่วนเพื่อนำเงินมาใช้สนับสนุนงานที่เป็นงาน
หัวใจของงานตำรวจจริงนั่นคืองานสอบสวนค่ะ
ที่ตอนนี้นะคะมีแต่คนอยากออกไม่มีคนอยากเข้าเพราะอะไรคะ
ค่าน้ำมันรถของพนักงานสอบสวนนะคะหนึ่งคันได้ค่าน้ำมันรถต่อหนึ่งเดือนคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ในยุคที่น้ำมันราคาสองลิตรร้อยค่ะท่านประธานถ้าอยู่ในกรุงเทพขับไปวนรอบสนามหลวง
เดียวก็หมดแต่นี่ให้ใช้หนึ่งเดือนนะคะ
เป็นเหตุให้ผู้กำกับจะต้องไปหาเศษหาเลยกับพ่อค้า
มีหนี้บุญคุณเกิดระบบอุปถัมภ์
แล้วงาน งานสอบสวนที่เป็นหัวใจนะคะของกระบวนการยุติธรรม
เป็นต้นทานเป็นต้นน้ำจะมีประสิทธิภาพได้อย่างไร
รวมทั้งนะคะ คอสชหลังจากที่เข้ามามีอำนาจ
ออกคำสั่ง ที่เจ็ดทับสองห้าสองห้าห้าเก้าค่ะตัดนะคะแท่งเงินเดือน
แท่งความก้าวหน้าของพนักงานสอบสวนออกไปจนหมด
ทั้งๆที่นะคะพรบตำรวจปีสี่เจ็ดได้กำหนดนะคะแท่งความก้าวหน้า
ให้พนักงานสอบสวนได้มีแท่งความก้าวหน้า
ไม่ต้องผ่านการประเมินแล้วสามารถเลื่อนไหลขึ้นตำแหน่งได้เลยนะคะ

และตระหนักดีว่างานสอบสวนเป็นหัวใจและเป็นงานหนัก
เป็นงานที่มีแรงกดดันสูงจากทั้งผู้บังคับบัญชา
และจากทั้งประชาชนที่คาดหวังงานบริการจากตำรวจ
แต่คอสชมาถึงก็ยกเลิกไปเลยนะคะ
ไม่ได้ฟังอีลาค่าอีลมค่ะ

พรบตำรวจนะคะที่จะเข้าในเข้ากำลังเข้าสภาเราอยู่นี้ก็ยังไม่
ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ

และ เลิกเสียทีเถอะค่ะ
การให้ตำรวจมีภารกิจปลูกผัก
ดิฉันพยายามไปหาดูว่ามันอยู่ในภารกิจส่วนไหนนะคะของตำรวจนะคะ
ล่าสุดนี้ค่ะคำสั่งของตำรวจภูธรภาคห้า
สั่งให้ตำรวจเชียงใหม่ให้ตำรวจลำปางค่ะ
ปลูกหัวชัยเท้าปลูกข้าวโพดอ่อน
เพื่อจะเอาไปทำผักดองอย่างละหนึ่งร้อยกิโล

มันใช่งานที่จะพัฒนาศักยภาพของตำรวจเหรอคะ?
แล้วทำไมถึงไม่ไปอุดหนุนเกษตรกรที่ยากจน

ดิฉันมีปัญหากับระเบียบของอายการอยู่สองเรื่องค่ะ
คือการสั่งเลื่อนนัดอยู่เป็นประจำ
แล้วก็ไม่มีการแจ้งเตือนทำให้ประชาชน
ที่ต้องเดินทางไกลนะคะหลายชั่วโมง

เพื่อที่จะมาฟังประโยคเดียวสั้นไม่ถึงครึ่งนาที

ระเบียบนี้ขอให้ปรับปรุงแก้ไขด้วยค่ะ
และการที่มีคดีเยาวชนเมื่อไหร่ที่อัยการ

และจะต้องร่วมกับพวกหน่วยงานสังคมสงเคราะห์
ก็อยากให้อายการได้ออกนอกพื้นที่
อย่าให้เป็นภาระของเจ้าหน้าที่สอบสวน
ที่จะต้องพาเยาวชนออกจากสถานพินิษฐ์
เพื่อจะมาพบกับอายการที่ที่ทำงานอายการค่ะ
มาเรื่องของศาลค่ะท่านประธาน
ดิฉันนะคะอยากให้ หลักสูตรทั้งหลายที่ชื่อยาว
ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยนปท.
หรือหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูง บยศ.
รวมทั้งการให้ผู้พิพากษาไปร่วมหลักสูตรกับวปอ.
วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรดิฉันขอให้เลิกเสียเถอะค่ะ

เพื่อให้ศาลเพื่อให้ตุลาการมีความเป็นอิสระ
แต่นี่กลับจัดหลักสูตรสร้างคอนเนคชั่นมันย้อนแย้งไหมคะ
รวมทั้งหลักสูตรภายในด้วยค่ะขอฝากไว้นะคะ
หลักสูตรภายในมีท่านผู้พิพากษาหลายท่านมากระซิบดิฉันค่ะ
ว่าหลักสูตรภายในหลักสูตรละหนึ่งเดือน
เช่นเลื่อนจากสารอุทธรณ์ขึ้นไปสารดีกา

เพราะประสบการณ์พวกนั้นได้จากการทำงานอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นจะต้องไปจัดฝึกอบรมนะคะให้เสียงบประมาณอีก
สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายและไม่มีความจำเป็นใดๆค่ะ
มีเงินก้อนหนึ่งนะคะที่คิดว่าถ้าตัดออกไปได้ทั้งหมด
ก็จะช่วยบรรเทาภาระงบประมาณของประเทศได้
คืองบประมาณของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ดิฉันคิดว่าสามารถจะตัดออกไปได้เลยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
หากไม่เข้าใจคำว่าปฏิรูปนะคะกับการปฏิเสธ
ไม่เข้าใจคำว่าปฏิรูปกับคำว่าล้มล้างนะคะ
และไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ทั้งที่เป็นสารการเมือง
ควรจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ดิฉันไม่ยอมรับสารแบบนี้ค่ะ
ดิฉันขอตัดงบประมาณสารรัฐธรรมนูญออกไปทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และองค์กรนี้ไม่สมควรจะถูกเรียกว่าศาลด้วย

ปีนี้นะคะเรือนจำได้งบประมาณทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะ
เป็นงบบุคลากร ห้าพัน ล้านบาท
งบควบคุมผู้ต้องขัง หกพัน ล้านบาท

เป็นงบค่าอาหารถึง สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท
ตกผู้ต้องขังในเรือนจำนะคะได้ค่าอาหารเฉลี่ยแล้ว
มื้อละสิบห้าบาทต่อคนค่ะ
น้อยกว่าค่าอาหารกลางวันนักเรียนเล็กในโรงเรียนอีกนะคะ
ซึ่ง เมื่อไปดูนะคะงบบำบัดฟื้นฟูนักโทษแล้วนะคะ
เราได้งบบำบัดฟื้นฟูฟื้นฟูพฤตินิสัยของนักโทษ
ล้านบาทเฉลี่ยแล้วนะคะนักโทษต่อคน
งบนี้แค่แปดสิบสตางค์ต่อวันเท่านั้น

ไม่ได้เป็นที่อยู่ของอาชญากรหรือผู้ทำความผิดเท่านั้น
เรือนจำไทยเต็มเป็นที่อยู่ของคนที่เป็นแพ้จำนวนมาก
เป็นแพ้จากอะไรคะเป็นแพ้เป็นผู้บริสุทธิ์
ที่ต้องไปอยู่ในเรือนจำเพราะความบกพร่องของกระบวนการยุติธรรม
เพราะเป็นคนที่เสียเปรียบในทางสังคมถูกยัดข้อหา
คนที่ยากจนไม่มีปัญญาจะหาทนายความ
คนที่ถูกหลอกบอกให้รับสารภาพไปก่อน
และที่สำคัญคนที่ถูกคดีการเมือง
ที่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ไม่มีคำพิพากษา
แต่จับเขาไปอยู่ในเรือนจำแล้วนะคะ
จำคุกทั้งทั้งที่เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ก็ทำกันไปได้ในประเทศนี้
การกักขังในเรือนจำนะคะคือการลงโทษให้สูญเสียอิสรภาพ
แต่ไม่ได้หมายความว่าให้พวกเขาสูญสิ้นความเป็นคน
การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังคือการจำกัด
ไม่ให้รับรู้ข้อมูลข่าวสารข้างนอก
ให้ดูแต่ละครเท่านั้นดิฉันได้รับฟังมาเป็นจำนวนมากนะคะ
ก็ขอให้เขาได้มีโอกาสรับรู้ข้อมูลข่าวสารภายนอก
เพื่อจะได้ปรับตัวให้เข้ากับโลกภายนอกเมื่อได้รับอิสรภาพด้วยค่ะ
ดิฉันนะคะจะดูว่าเรือนจำลำปางที่ปีนี้ค่ะ
งบจากราชธรรมมาก่อสร้างใหม่
ว่าจะมีแปลนการก่อสร้างเรือนจำที่เป็นมาตรฐานสากลหรือเปล่า
หรือว่ายังเป็นแปลนก่อสร้างเรือนจำแบบเดิม
ที่จะต้องพูดที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิง
ท่านประธานองค์กรสหประชาชาตินะคะได้กำหนดข้อกำหนด
ที่จะปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงเรียกว่า
ข้อกำหนดกรุงเทพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
ให้ดูแลนะคะผู้ต้องขังหญิงที่ตั้งครรภ์และให้นมบุตรนะ
แต่ปรากฏว่าดิฉันไม่เห็นงบประมาณในส่วนนี้ที่อยู่ในงบราชธรรม
ที่ตั้งไว้เพื่อจะดูแลผู้ต้องขังผู้ต้องขังหญิงที่ตั้งครรภ์หรือเด็กที่ติดผู้ต้องขัง
ในส่วนของนมผงผ้าอ้อมและอุปกรณ์ของใช้สำหรับเด็กเลย
กรมราชธรรมเลือกวิธีง่ายค่ะ
เลือกวิธีที่จะรับบริจาคจากหน่วยงานข้างนอกจากหน่วยงานเอกชน
ทำไมไม่ตั้งงบประมาณให้คะ
ที่ฉันเห็นว่าการมาเที่ยวขอรับบริจาคจากหน่วยงานข้างนอก
เป็นการลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้ต้องขังอย่างหนึ่งค่ะ
เป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์นะคะที่ปีหน้าจะต้องจัดหางบประมาณในส่วนนี้ให้
ตามข้อตกลงกรุงเทพ
ผลพวงจากการรัฐประหารเมื่อแปดปีก่อน
ทำลายประเทศนี้อย่างย่อยยับทุกด้านนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องระบบกฎหมายหลักนิติรัฐนิติธรรม
ถูกทุบทิ้งทำลายอย่างไม่ละอายต่อคนรุ่นหลัง
อย่างไม่ละอายต่อบาปบุญคุณโทษ
เมื่อทุกอย่างพังยับเยินขนาดนี้
ความหวังเดียวของประเทศนี้คือการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ
คือความหวังที่เราจะเปลี่ยนประเทศ
เพราะฉะนั้นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งโดยตรงคือกกต.
ดิฉันจะขอพูดถึงกรกตสักเล็กน้อยนะคะด้วยเวลาที่จำกัด
เมื่อไปเห็นงบประมาณของกกตแล้วต้องตกใจมากค่ะท่านประธาน
ท่านประธานค่ะ ถ้าผู้ชายคนนั้น
คนที่ดิฉันไม่อยากเอ่ยชื่อ
ถ้าเขาไม่ยุบสภาซะก่อนเราจะต้องได้เลือกตั้งในปีหกหกในปี
งบประมาณของในเงินงบประมาณของปีหกหกแน่นอน
แต่กรกตก็ไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้
เมื่อวานนี้ได้ฟังข่าวคุณวิศนุเครืองามได้แก้ไขเรื่องนี้แล้ว
ว่ามีการตั้งปีที่แล้วแต่มันก็ไม่พออยู่ดีนะคะ
ถ้าจะไปใช้งบกลางก็จะสุ่มเสี่ยง
ที่จะทำให้มีบุญคุณอะไรกับรัฐบาลอีกนะ
จริงแล้วในเมื่อมีแผนงานแล้ว
ก็ควรจะตั้งงบประมาณให้เพียงพอค่ะ
หรือว่าคุณประยุทธ์คิดว่าจะไม่มีการเลือกตั้ง
หรือว่าติดใจวิถีโจร
ที่เคยทำมาแล้วสำเร็จเมื่อปี สองพัน

ไม่ไม่ให้ถอนอะไรครับแต่ว่าระวังครับ

ครับผมคิดว่า ท่านประธานจะปกป้องเขาเหรอ?
ครับผมคิดว่าไม่เหมาะครับ ท่านประธานค่ะ
ท่านประธานเห็นด้วยกับการรัฐประหาร เหรอคะ ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงค่ะท่านประธานคือ
หน้าที่ก็คือควบคุมให้เป็นไปตามข้อบังคับ
นะครับถ้อยคำใดที่เป็นการเสียดสีปกติก็หลายคำก็อนุโลมไม่ได้
เตือนไว้ไม่ให้ถอนแล้วครับแต่ไม่ให้เหมาะไม่เหมาะ

ท่านประธานค่ะที่ฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ

สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเขตคลองเตยและวัฒนา
ฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะผู้ที่กำลังอภิปรายนะคะ
ว่ากล่าวกล่าวร้ายกล่าวร้ายนะคะในส่วนของข้อหกสิบเก้านะคะ
แล้วก็ท่านประธานตักเตือนหลายครั้งแล้วนะคะ
แล้วก็ช่วยให้ท่านประธานต้องให้ถอนคำพูดนะคะ
เพราะว่า รัฐบาลนี้เนี่ยนะคะมาจากการเลือกตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ตามระบอบของประชาธิปไตยนะคะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แล้วก็ตามรัฐมนูลที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนค่ะ
ฝากท่านประธานช่วยให้เตือนผู้อภิปรายด้วยนะคะว่า
ดิฉันขอยืนยันคำเดิมนะคะว่า
สุภาษิตไทย สำเนียงสภาษากิริยา อย่าไปต่ออย่าต่อเลยครับอย่าต่อ
ก็ได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับไม่ต้องถอนครับ
แต่ว่าเตือนว่าไม่ไม่ควรใช้ถ้อยคำอย่างนี้ไม่เหมาะสม
ที่ไม่ให้ถอนเพราะว่าจะได้รู้ว่าพูดอะไรไว้

ครับเชิญเลยครับ ขอบคุณค่ะดิฉันไม่นับญาติกับโจรค่ะ
สิ่งที่เป็นข้อปฏิบัติที่กกตควรจะ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ
เพื่อให้การเลือกตั้ง มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม
เป็นที่น่าเชื่อถือเป็นที่ยอมรับค่ะ
คือรูปแบบหนึ่งนะคะรูปแบบของการเลือกตั้ง

ไม่ว่าอินโดนีเซียนะคะหรือแม้แต่ศรีลังกา
รูปแบบของบัตรเลือกตั้งเขาพัฒนาไปถึง

ไม่ว่าจะเลขนะคะชื่อนามสกุลนะคะโลโก้พรรคและมีรูปถ่าย
อยู่ในบัตรเลือกตั้งด้วยนะคะเพื่อลดจำนวนบัตรเสีย
และทำให้การเลือกตั้งมีประสิทธิภาพ
นะคะ ข้อที่สองคือการให้คนทุกกลุ่มได้เข้าถึงสิทธิการเลือกตั้งค่ะ
ในหลาย ๆ ประเทศค่ะ ในเอเชียนี่แหละค่ะเขาพัฒนากันไปถึง
คนในเรือนจำก็มีสิทธิ์นะคะที่จะเข้าถึงการเลือกตั้ง
โดยการมีรถโมบายไปบริการ
นะคะและคนที่ป่วยติดเตียงทั้งที่บ้านที่โรงพยาบาล

และข้อสุดท้ายนะคะดิฉันให้ข้อสังเกต
นะคะได้ทราบมาจากองค์กรเอกชนมากมายว่า
งบสนับสนุนการมีส่วนร่วมสังเกตการการเลือกตั้ง
เครือข่ายเอกชนนะคะที่มีหลังจากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ
ถูกตัดหายไปหลังจากมีการรัฐประหารเมื่อปีห้า

เครือข่ายองค์กรสังเกตการเลือกตั้งเลยค่ะ
และก็กกตไม่ได้มีผลงานอะไรที่จะสร้างนะคะเครือข่ายนี้นะคะ
ต่างกับประเทศอินโดนีเซียเขาสามารถสร้างเครือข่ายสังเกตการเลือกตั้งได้ครบทุกหน่วยนะคะ

ศรีลังกาก็มี สามแสน คนทั่วประเทศ
มาเลเซีย สามแสน คนทั่วประเทศ
ดิฉันอยากให้กกตนะคะสร้างนะคะองค์กรเครือข่ายขึ้นมา
ให้มีการสังเกตการเลือกตั้งครบทั้ง เก้าหมื่นสองพัน กว่าหน่วยทั่วประเทศ
เพื่อการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์โปร่งใสยุติธรรมนะคะ
เป็นที่เชื่อมั่นแล้วก็เปลี่ยนประเทศไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ

ท้ายที่สุดนี้ดิฉันบอกท่านประธานอีกหน่อยดิฉันไม่สามารถรับนะคะ
ไม่สามารถที่จะยกมือสนับสนุนวาระงบประมาณในวาระหนึ่งนี้ได้
ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวไปแล้วขอบคุณมากค่ะ ครับ